แล้วเห็นว่ามีวงเขาตั้งกินตั้งกินเบียร์กันอยู่เป็นวงเล่า

แล้วกลับกลายเป็นว่าทั้งสองฝ่ายมีอาวุธ
คือขวดเบียร์เอามาฟาดใส่กัน
ลุงเนี่ยนะโดนฟาดน่วมแล้วก็เลือดท่วมเลยเหมือนกันนะคะ
ประเด็นนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะฮะ
เพราะว่าเป็นภาพเหตุการณ์ที่โอ้โหเมาแล้วก็ทุบกันเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ที่จะให้คุณผู้ชมดูก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็คือเรื่องของที่อุดรธานีค่ะ
คุณตาถูกสาวรุ่นลูกเลยนะขอให้ไปส่งที่บ้านหน่อย
ทีนี้พอมีสาวรุ่นลูกมาบอกคุณตาแบบนี้คุณตาก็ใจดีค่ะ
พาไปส่งสุดท้ายค่ะ
กลายเป็นว่าโดนผู้หญิงคนนี้ปล่อยทิ้งกลางทางเลย
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่บ้านฝางตำบลโพนสูงอำเภอบ้านดุงที่อุดรนะคะ

แล้วชาวบ้านไปเจอคุณตาคนนี้อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วคุณตาทอง
คุณตาทองเนี่ยนั่งหน้าเครียดแล้วก็นั่งแบบเศร้าอยู่ดูเขาช้ำใจ
หลังจากนั้นพอชาวบ้านเขาไปเห็นใช่ไหมก็เออตาตาหิวไหมล่ะ
เอาข้าวกับปลากระป๋องเนี่ยมาให้ตากินตาก็กินใหญ่เลยค่ะ
เพราะว่าคุณตาไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว
เนื่องจากว่าอะไรมีผู้หญิงคนนึงมาตีสนิทกับคุณตา
ให้ขี่รถพาไปส่งที่บ้านหน่อย
แต่สุดท้ายผู้หญิงคนนั้นน่ะกลายเป็นมิจฉาชีพค่ะ
เอามอเตอร์ไซค์ของคุณตาไปแล้วก็ทิ้งคุณตาไว้อยู่แบบนี้ค่ะ
ทีนี้คุณตาก็เล่าให้ฟังนะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนเที่ยง
ตอนนั้นเนี่ยตาก็กำลังนั่งสับมันสัมปะหลังอยู่ที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
ตั้งใจจะเอาไปปลูกทีนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อยืดสีเหลือง
นี่มาแล้วนะฮะ เออหน้าตาดีเลยนะอายุประมาณสามสิบห้า
ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของผู้ชายในหมู่บ้านมา
ทีนี้ผู้หญิงคนนั้นลงจากมอเตอร์ไซค์
แล้วก็เดินมาหาคุณตาบอกว่าตา
ตาไปส่งหนูที่บ้านโพนหน่อยสิ แล้วผู้ชายคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะ ขี่ออกไปเลย ครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้เหลือผู้หญิงคนนี้อยู่คนเดียวแล้วใช่ไหม
แล้วตัวคุณตาเขาบอกว่าตอนแรกตาก็ไม่ได้อยากไปส่งหรอก
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ขยันขยอให้ตาไปส่งหน่อย
ซึ่งผู้หญิงเขาจะเป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เอง

กลายเป็นว่าผู้หญิงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปขี่ไปทั่วเมืองบ้านดุงเลยนะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็แวะซื้อเครื่องดื่มที่ ร้าน ครับ
ทีนี้ตัวตาเนี่ยก็เลยเปลี่ยนมาขี่เองแล้วแหละ
ไม่เอาละไม่ให้ผู้หญิงคนนี้ขี่แล้ว
พอมาขี่โอ้โหขี่พาตาเที่ยวรอบเมืองเลย

ก็นี่แหละก็เลยกลายเป็นว่าตามาขี่เอง

แต่พอมาถึงบ้านฝางนั่งคุยกับเพื่อนแป๊บเดียว

ผู้หญิงคนนี้ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
แต่บอกตาก่อนนะว่าแบบตาตาเดี๋ยวยืมรถก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึง
หลังจากนั้นตาไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไรต่อ
ตาก็เออเออเพราะตอนนั้นตาก็อยู่กับเพื่อน

ตาบอกแบบนี้บอกโอ้โหนี่ถ้าตาไม่มาจอดบ้านเพื่อนนะ

ซึ่งเอาจริงถ้าเกิดมีผู้หญิงดีเข้ามามาหาตา
ตาก็อาจจะตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันก็ได้นะ
ก็ถามอ้าวทำไมล่ะตาตาน่ะไม่ได้มีเมียหรอก
แต่ว่าตอนนี้ตาใจคอไม่ดีแล้ว
พอมีผู้หญิงเข้ามาหาตาแบบนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณตาเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ
มาแวะเล่นน้ำไปศูนย์ เขาเอามอเตอร์ไซค์หนีเลยบ้านได้กลับ
จอด บ้านนี้มันก็ลงรถไป เฮียนอยู่ ลงรถไปเฮียนแล้ว
มานี่ขี่รถไปสบาย คุณแล้วบ่มาจักเที่ยบัด โอ้นี่พอตาเล่าให้เรา
มาณสักสามทุ่มสามทุ่มครึ่งเนี่ยมีชาวบ้านเนี่ยนะเจอผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงมุมมืดๆอยู่ที่ถนนบ้านโนนสะอาดอะแล้วปรากฏว่าพอไปตรวจดูเอ๊ะผู้หญิงคนนี้เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็น ในจอเลยใครอะมาครับ
ยืนลับล่อยืนอยู่ตรงเนี้ยดึกดึกดื่นดื่นปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้นั่นแหละ
คือผู้หญิงที่หลอกไปเอามอเตอร์ไซค์ของตาทองมา
เอาเหรอ แต่ใส่เสื้อคนละตัวแล้วใช่ไหม ใช่ ใช่ค่ะคือ
ตอนนั้นเธอมีเสื้อคุมแดงอันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อคุมแล้ว
คุยไปคุยมาถามไปถามมาอ๋อเธอชื่อแนนค่ะอายุยี่สิบเก้าปี
เธอบอกว่าจะกลับบ้าน ที่ บ้านหนองย่างที่ หนองหานอุดร เนี่ยนะแต่รถน้ำมันหมดอันหนึงอยู่ พุ่น มอไซค์ผู้ใดคันนั้น
แล้วเธอก็บอกว่าเนี่ยเธอหลงทางจะกลับไปหาคุณตาทองน่ะไม่ได้
ทีนี้คนที่ไปเจอเนี่ยเขาก็เลยถามไงว่าอ้าวแล้วมอเตอร์ไซค์ล่ะ
มอเตอร์ไซค์ของตาทองล่ะปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์น่ะน้ำมันหมด
นี่จอดอยู่ริมถนนแบบนี้
ดังนั้นพลเมืองดีเนี่ยก็เลยไปส่งผู้หญิงคนนี้ที่สพบ้านดุง
คือสุดท้ายเนี่ยเห็นไหม

ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรใช่ไหมสุดท้าย เออเออ

เดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจที่สพบ้านดุงเนี่ยนะคะคุยกับเธอก่อน
ไปสืบไปสอบซิสุดท้ายมันคืออะไรกันแน่นะคะ